เดี๋ยวดูเรื่องนี้ต่อหน่อยตำรวจเนี่ยไปขยายผลแล้วนะ
จำได้ไหมเคยมีการเปิดเผยข้อมูลจากนายเนีย

เขาส่งข้อความมาผู้ประกาศดังโอ้โหโดนหลายคน
พี่สรยุทธ์ก็โดนพี่หนุ่มกัญชัยก็ได้

เขาบอกอ่าลองกดเข้ามาดูนะไม่อย่างนั้นเนี่ย
ข้อมูลของคุณจะถูกเปิดเผยเอาไปกดเข้าไปดู
ชื่อก็ตรงนามสกุลก็ตรงหมายเลขบัตรประชาชนก็ตรง

ล่าสุดวันนี้ตำรวจได้ตัวแล้วนะฮะ
จาสิบโทเขมรัฐบุญช่วย
เป็นทหารสังกัดกรมการขนส่งทหารบก
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข้อมูลออกมาอยู่แล้วว่า

วันนี้มีทหารพระธรรมนูลเนี่ยพาตัวมามอบตัวให้กับตำรวจนะครับ

ที่แฮ็กข้อมูลคนตั้งไม่รู้กี่คนทั่วประเทศ คนนี้แหละทหารพระธรรมนูญนะครับ
พาตัวมาส่งให้กับตำรวจไซเบอร์นะฮะตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
หลังเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับในความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
และพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ใช้บัญชีแฮกเกอร์ชื่อนายเนียเนี่ยฮะ
บอกมีข้อมูลส่วนบุคคลของคนไทยหมดแล้ว ห้าสิบห้า ล้านรายชื่อ
แล้วก็บอกว่าหน่วยงานรัฐเนี่ย ขีดเส้นตายไว้ภายในวันที่ห้าเมษายนเนี่ย
จะต้องติดต่อเขาเหมือนกับจะเรียกค่า คุ้มครองอะไรพวกนี้นะครับ
อย่างนั้นจะเปิดเผยให้หมดสุดท้ายตำรวจก็สืบสวนจนรู้ตัวว่าคือใครนะฮะ
แล้ววันนี้ก็มามอบตัวทหารพระธรรมนูลพามา
ทีแรกก็มีข่าวว่าจะจับจะจับอยู่หลายรอบนะก็ยังไม่ได้ตัวสักที
วันนี้ก็ได้ตัวแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ตอนนั้นก็เหมือนกับเขาก็จงใจที่จะเปิดเผยเรื่องนี้ผ่านทาง ผู้ประกาศข่าว
หรือว่านักข่าวชื่อดังต่างหวังจะให้เป็นข่าวไงใช่ไหม
เพื่อให้หน่วยงานรัฐเนี่ยยอมจ่ายเงินคุ้มครองให้กับค่าคุ้มครองให้กับเขาเนี่ยนะครับ
จ่าสิบโทเขมรัฐก็ดูเคร่งเครียดเลยนะฮะตำรวจก็สอบสวนอยู่ชั่วโมงกว่านะครับ
บอกว่าจ่าสิบโทเขมรัฐปฏิเสธเรื่องการจรกรรมข้อมูลนะครับ
เขาบอกเขาไม่ได้เป็นแฮคเกอร์นะ
ไม่ได้ไปแฮ็กข้อมูลของคนไทยมา ไปซื้อมาจากเว็บไซต์เว็บหนึ่ง อะแล้วเขาเขาเป็นอะไรคะ
แฮคเกอร์เนี่ยนิยมใช้ซื้อขายแลกเปลี่ยนข้อมูลผิดกฎหมายอยู่แล้ว
ซึ่งเว็บนี้เนี่ยมีข้อมูลเนี่ยอยู่เยอะมาก ก็เลยซื้อข้อมูลของคนดังมีชื่อเสียงมาทั้งหมด
ถามจริง ข้อมูลคนไทย

ดูสิแล้วก็เอาไปโพสต์ข้อความเนี่ยส่งไปส่งไป
ตกคนละไม่ถึงบาทเป็นไปได้จริงเหรอพี่อุ๋ย
แล้วถามว่าไอ้เว็บนั้นที่เขาไปซื้อมาแล้วเว็บนั้นมันได้มาได้ยังไง

จ่าสิบโทเขมรัฐบอกผมก็ไม่รู้
เว็บเถื่อนอะที่กลุ่มพวกทางใต้ดินทางเนี้ย

แปดพันจริงๆเหรอไหนมีหลักฐานการซื้อขายไหม

หวังว่าหน่วยงานรัฐจะได้แบบรีบติดต่อเขา

อ้างว่ามีห้าสิบห้าล้านรายชื่อ เออ
จะได้ยอมจ่ายเงินจ่ายทองให้เขา แต่ถูก จับก่อนโทษถูกจังเลย
จาสิบโทเขมรัฐยืนยันว่าทำคนเดียวนะฮะ
เป็นการซื้อข้อมูลไม่ได้แฮ็กข้อมูล
ข้อมูลบางส่วนตอนนี้ก็ทำลายไปแล้ว
และยังไม่ได้เอาไปเผยแพร่หรือเอาไปขายต่อที่ไหน

พร้อมทั้งยืนยันว่าข้อมูลส่วนบุคคลของคนไทย
ที่หลุดไปห้าสิบห้าล้านรายชื่อเนี่ย
ไม่จริงยังไม่ถึงขั้นนั้น

เพราะเขามีเมียเป็นพยาบาล
เป็นพยาบาลที่ ทำหน้าที่ดูแลคนไข้บนบอร์ด
เขาบอกภรรยาผมเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องเรื่องไอทีของโรงพยาบาล
เพราะว่าคนก็กลัวว่าเอ้ามีเมียเป็นพยาบาล
แล้วข้อมูลคนไข้ของโรงพยาบาลต่างไม่หลุดเหรอ
หรือพยาบาลคนนั้นไปได้ข้อมูลเอา
เรื่องเอามาให้สามีไปแฮ็กข้อมูลของ ระบบต่างๆของสาธารณสุขหรือเปล่า

ค่ะ
ตั้งยอดสูงๆไว้ก่อน ผมหาว่าเมื่อไหร่
ว่ามันหลุดมาจากไหน หรือว่าใครเป็นคนรับผิดชอบ เราตั้งใจโพสต์เรียกแขก ไม่มีใครมาออกมารับผิดชอบ ใช่ใช่ เพื่อจะให้รู้ว่า
อะ
ทีนี้นะคะหลังจากที่ถูกคุมตัวลงมาจากห้องสอบปากคำค่ะ
ติกิติศักดิ์นะคะผู้สื่อข่าวเราก็พยายามจะไปสอบถามถึงข้อสงสัยต่าง
เชื่อว่าคุณผู้ชมก็สงสัยหลายอย่างนั่นแหละ

บอกแค่ว่าเรื่องทั้งหมดผมทำคนเดียว
และอยากขอโทษคนไทยทุกคน
ขอโทษคนไทยทุกคนนะครับที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ตื่นตระหนกกันเกิดขึ้นนะครับ
แล้วผมก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะให้มันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้
ส่วนเรื่องข้อมูลทั้งหมดนะครับตอนนี้ผมไม่ได้เผยแพร่ไปทางไหนนะครับ
ยืนยันว่าตอนนี้ข้อมูลยังไม่หลุดใช่ไหมคะ อ่าผมไม่ได้

ก็นำตัวจ่าสิบโทเขมรัฐไปฝากขังศาลทหารนะคะ
ซึ่งท้ายคำร้องคัดค้านการประกันตัวด้วยเพราะเกรงว่าผู้ต้องหาจะหลบหนี
ระยะเวลาฝากขังผลัดแรกเนี่ยก็คือตั้งแต่ สิบสองถึงยี่สิบสาม เมษายน
เวลาสิบสองวันค่ะ ทีนี้ผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์ก็บอกนะคะว่า
จากการตรวจค้นห้องพักผู้ต้องหาเนี่ยเจออุปกรณ์หลายอย่างที่เกี่ยวกับการก่อเหตุ
ไม่ว่าจะเป็นฮาร์ดดิสเจ็ดถึงแปดตัว คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ
นี่และมีอุปกรณ์สำหรับซ่อมคอมพิวเตอร์จำนวนมาก นี่ในห้องพักใช่ไหม
เดี๋ยวขอดูภาพในห้องพักด้วยนะมีภาพในห้องพักที่เข้าไปตรวจนี่ฮะ
นี่ค่ะห้องพักเห็นไหมคอมเยอะเลยแล้วบอกว่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เนี่ย
ก็เลยคิดว่าผู้ต้องหาน่าจะมีความเชี่ยวชาญด้านคอมพิวเตอร์เป็นอย่างดี
พยานที่ตรวจพบในครั้งนี้เขาบอกว่าสอดคล้องกับคำให้การของผู้ต้องหา
คือยังไงนะสรุปเขาบอกเขาไม่ได้แฮ็กนี่เขาบอกไปซื้อเขาบอกเขาซื้อมาแล้วก็แค่
เว็บไซต์ทางด้านนี้ดาร์กเว็บอะไรพวกนี้
ถ้าแค่ซื้อข้อมูลต้องมีอุปกรณ์ประหนึ่งเป็นแฮคเกอร์ได้เลยเหรอคะหรือยังไง
บอกซื้อมาแปดพันบาท เออแล้วมันต้องมีอุปกรณ์เหมือนแฮคเกอร์อย่างนี้ใช่ไหม
เนี่ยงงไปหมดเลยอะเอาเป็นว่าพยานที่ตรวจพบในครั้งนี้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
เพราะเซิร์ฟเวอร์อยู่ต่างประเทศนะคะ